ไปกราบไหว้ขอพรจากต้นประดู่ยักษ์กันหน่อยนะคะ
เขาบอกอายุน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยปี
อวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้คึกคักเลยนะ
เพราะว่านอกจากจะเป็นวันวิสาขบูชาคนไปทำบุญแล้วที่
เขาจัดพิธีขอขมารุกคเทวดาซึ่งถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ประจำต้นไม้ค่ะ
จากนี้ในช่วงค่ำชาวบ้านไปขอโชคลาภจากต้นประดู่ยักษ์ต้นนี้ด้วย
เขาก็บอกกันมานะบอกอย่างงี้นะบอกว่าได้สามหกเจ็ด
ซึ่งก็มีชาวบ้านหลายคนน่าจะซื้อตามงวดนี้ค่ะ ส่วนที่อุดรธานีนะคะ
นายนิรัตน์พงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหารือเรื่อง
จะกลับมาเปิดแล้วแต่ต้องมีมาตรการอย่างไร
เปิดอะไรล่ะเปิดเกาะคำชโนธไงคะปิดมาเดือนกว่าแล้วนะ
ทำยังไงถึงจะป้องกันการแพร่ระบาดได้เนี่ยนะคะ
ผู้ว่าย้ำว่าเรื่องนี้ต้องดูรายละเอียดอีกเยอะเลย
รวมทั้งต้องรับฟังความคิดเห็นให้รอบด้านแล้วก็ทดลองปฏิบัติตามขั้นตอนต่าง
ที่แต่ละคนเสนอมาเพื่อให้มั่นใจว่ามันปลอดภัยจึงจะอนุญาตได้
แนวทางที่จะดำเนินการก็คือจะต้องมีการจองล่วงหน้า
เออใครจะเข้าไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาหลังจากนี้
จองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันนะคะ
จึงจะสามารถเข้าไปสักการะได้ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งอีกแรงช่วยเรื่องนี้ค่ะ
ต่อที่ชนบุรีค่ะที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัฐนิคม
ค่ำเมื่อวานนี้เองนะเหตุการณ์ก็คือ
พระพุทธรูปปางลีลาขนาดใหญ่ความสูงสิบเมตร
หักพังลงมาล้มลงมาส่งผลให้พระกรุที่บรรจุอยู่ด้านใน
กระจายตกเกลื่อนเลยค่ะเบื้องต้นพบว่าเป็นพระงบน้ำอ้อย
เนื้อดินเผาพิมพ์หน้านางพญา พระวรโชติธีระวันโนพระลูกวัดเล่าว่า
พระองค์นี้อยู่คู่วัดมายี่สิบปีแล้วไม่มีใครรู้ว่าหักล้มตั้งแต่เมื่อไหร่
สี่ทุ่มได้ยินเสียงกิ่งไม้หน้ากุฏิ ดังสนั่นเลย
น่าจะเป็นการหักก็รีบออกมาดูก็พบพระลูกวัดอีกรูป
เดินมาบอกว่าพระปางลีลาองค์ใหญ่ล้มพังเสียหาย
คิดว่าอาจจะเป็นปฏิหารที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เรานำมาฝากกันค่ะ